คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมจำน้องไอดินได้คือก่อนหน้านี้น้องถูกแม่แท้ๆ ทำร้ายแล้วก็นำร่างไปฝังไว้ในดินแต่น้องรอดชีวิตมาได้เจ้าหน้าที่ที่นำตัวไปแล้วก็ช่วยเหลือก็เลยตั้งชื่อให้ว่าน้องไอดินนะคะตอนนี้เนี่ยน้องไอดินจะมีชะตาชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้วค่ะเพราะว่าครอบครัวชาวสวีเดนได้รับตัวน้องไอ ครับ

ผ่านกรมกิจการเด็กและเยาวชนเพื่อขอรับเด็กไทยไปเป็นบุตรบุญธรรมจนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการพิจารณาคุณสมบัติของชาวต่างชาติที่ต้องการรับน้องไอดินไปเป็นบุตรบุญธรรมก็ได้มีมติเห็นสมควรให้ครอบครัวสามีภรรยาชาวสวีเดนเป็นครอบครัวบุญธรรมของน้องไอดินนะคะเนื่องจากว่ามีการงานดีมีหลักฐานชีวิตที่มั่นคงและผ่านการ
ประเมินผลการเลี้ยงดูเด็กด้วย เบื้องต้นได้มีการดำเนินการผ่านกระบวนการเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือเพียงรอครอบครัวบุญธรรมที่จะมารับน้องไปดูแลอย่างถูกต้องตามกฎหมายในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยค่ะ จากไอดินก็เปลี่ยนชื่อเป็นน้องอะตอม เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองนะคะ